การจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ

พร้อมใช่ไหม นี่เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ
สือพิมพ์ไทยรัฐตอนนี้พร้อมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้

ว่าบรรยากาศการที่ประชาชนมาต่อคิว
ในการซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนี้เป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปติดตามพร้อมกันนะคะ

รายงานสดจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ

ก็คือบรรยากาศสดค่ะภายในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะสำนักงานใหญ่
ซึ่งจะเห็นได้ว่าวินาทีแรกที่เราเปิดจำหน่ายหนังสือพิมพ์
ช่วงเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้

ประชาชนจำนวนมากได้ทยอยเข้ามารอเข้าแถวซื้อหนังสือพิมพ์อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งประชาชนคนแรกที่เดินทางมารอซื้อนะคะบอกว่ามารอตั้งแต่ตีสามโดยเมื่อวานเนี่ยไปหาซื้อตามแผงหนังสือแต่ว่าหมดเกลี้ยงทุกแผงค่ะ บรรยากาศภายในสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถนนวิภาวดีรังสิตเช้าวันนี้นะคะเต็มไปด้วยประชาชนที่มารอเข้าแถวซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลค่ะ
หลังมีกระแสประชาชนไม่สามารถจับจองหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษตามร้านค้าได้ทัน
ไทยรัฐจึงประกาศเปิดจุดจำหน่ายเฉพาะกิจขึ้น
ภายในสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นวันแรกนะคะ
โดยนางสาวการอยู่บุญยืนค่ะได้เดินทางมาจากเขตมีนบุรี
เป็นประชาชนคนแรกที่เดินทางมารอตั้งแต่ตีสาม
โดยตั้งใจมาซื้อเต็มจำนวนโคต้านั่นก็คือหกสิบฉบับนะคะ
หลังจากผิดหวังเมื่อวานค่ะไปหาซื้อตามแผงหนังสือไม่ทัน
มาตีสามค่ะว่าจะซื้อเต็มโคต้าค่ะมีเท่าไหร่ก็จะซื้อ
ตามแผงตามร้านค้าตามเซเว่น ร้านในอินยังไม่มีเลยหนังสือในอินยังไม่มีเลย
ใช่ไม่ว่าผ่านไปกี่วันก็ยังมีท่านอยู่ในใจเสมอ ตลอด
เช่นเดียวกับนางฤทัยพยักโสวัยหกสิบหกปีที่บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ
ต้องรีบเดินทางมารอซื้อวันนี้ให้ได้ค่ะ
เพราะว่าอยากมีเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ไม่มีอยากได้เก็บไว้เป็นที่ละลึกใส่กรอบไว้บูชาท่าน
แล้วนอนไม่หลับก็เลยอยากได้ก็เลยมาถามเขาว่าไทยรัฐอยู่ตรงไหนก็เลยมา

ชั่วชีวิตที่เราจะเก็บได้อะ สมควรมากันนะ
ถ้าใครอยากได้ไว้มันหาไม่ได้จริง
มันไม่ได้มูลค่าที่เงินห้าบาทสิบบาท
แต่มันอยู่ในหัวใจของเราไปช่วยชีวิตเราหาไม่
ขณะที่นายสุวัสดิ์บุญหอมบอกว่าตั้งใจซื้อจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบฉบับ

ส่วนหนึ่งนั้นจะแบ่งให้กับตัวเองและครอบครัว

จะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้
พร้อมกับของบริจาคอื่นที่จะนำไปแจกในวันอาทิตย์หน้าค่ะ
ก็มาถึงนี่นี่ประมาณตีห้าครับ

เมื่อวานพอรู้ข่าวว่าจะมีหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
เอามาวางจำหน่ายผมก็ไปหาที่เซเว่นอีเล
หาตามแผนหนังสือตั้งแต่เช้าแต่ก็ไม่ได้
แล้วก็ที่ตั้งใจไว้ก็คือตัวผมเอง
ผมจะเก็บไว้ที่บ้านสามฉบับไว้เป็นที่บูชา
แล้วที่เหลืออีกร้อยกว่าฉบับเนี่ยผมจะเอาให้คนน้ำท่วม
ตามบางสะพานตามที่ผมจะเอาของไปบริจาค
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเอาของไปบริจาคอยู่แล้ว
เป็นพวกเสื้อผ้าแต่อย่างน้อยอย่างหนังสือพิมพ์เนี่ย
บางคนที่เขาน้ำท่วมเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้ออกมาซื้อตามแผง
แต่ผมอยากให้หนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นฉบับที่ว่าทุกบ้านต้องมี
แล้วมีทุกบ้านเหมือนกับที่เรามีรูปของท่านอยู่ทุกวันนี้

สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ถูกจัดทำขึ้นเป็นพิเศษเนื่องในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นที่ต้องการของคนไทยจำนวนมาก
วันนี้จึงเป็นวันแรกของการเปิดขายเฉพาะกิจ
สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐในราคาฉบับละสิบบาท
สามารถ สามารถซื้อได้คนละหกสิบฉบับค่ะ
โดยหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้ได้เริ่มผลิตครั้งแรก
ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะเวลา เก้านาฬิกา
โดยจำหน่ายวันแรกคือวันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึงขณะนี้เป็นวันที่สามแล้ว
ความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้ผสมผสานกับเทคโนโลยี
เพื่อให้ได้รับชมทั้งแสงสีเสียงและสื่อประสมในรูปแบบคลิปวีดีโอภาพแกลเลอรี่ค่ะ
รวมถึง Immersive Graphic ที่สวยงามไปพร้อมๆกันทั้ง สามสิบสอง หน้านะคะ
ซึ่งเป็นความตั้งใจของคณะผู้จัดทำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกคน
ที่ต้องการแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าและต่อประเทศชาติค่ะ
ได้จัดทำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษขึ้นมาเพื่อบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
และความจงลักษ์ดีอันใหญ่หลวงของปวงชนชาวไทยที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยล็อตแรกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนั้น
ได้นำไปแจกให้กับประสงค์นิกรที่สนามหลวงจำนวน สองหมื่น ฉบับค่ะ
และที่โรงพยาบาลศิริราชอีกจำนวน เก้าพัน ฉบับ
และส่งจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคกลางนะคะ
ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานรวมถึงภาคใต้นั้นจะแนบไปกับฉบับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
โดยจะพิมพ์จำนวนจำกัดเพียงแค่สามล้านฉบับเท่านั้นค่ะ
และขณะนี้หลังเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาที
จะเห็นได้ว่ามีประชาชนนั้นยังคงทยอยเข้ามาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถเดินทางมาซื้อหาได้ที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
โดยจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือจนกว่าหนังสือพิมพ์จะหมดค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการซื้อขายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานใหญ่ไทยรัฐค่ะ